โอ้ อะโวคาโดทำไมลูกมันแคะกันขนาดนี้เนี่ย
ใส่น้ำจะไม่พอเดี๋ยวต้องเตรียมทำระบบการฉีดน้ำให้ดี
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อโวคาโดนะคะก็ถือว่าเป็นพืชเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยม
เพราะว่าอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย
เกษตรกรภาคเหนือก็นิยมปลูกกันหลายคนทีเดียวค่ะแต่คุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวน
ทั้งหนาวทั้งฝนแล้วก็ทั้งร้อนรวมไปถึงแรงด้วยค่ะคุณผู้ชม
ปัจจัยอะไรคะที่ทำให้เกิดอากาศแปรปรวนแบบนี้ตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ปัจจัยหลักนะคะก็คือลมค่ะเป็นกระแสลมฝ่ายตะวันตกทางฝั่งทางฮิมาลัยเนี่ยนะคะ
หอบเอาความเย็นมาเป็นกระแสลมสูงด้านบนน่ะนะคะ
ทำให้อากาศตอนบนของประเทศเนี่ยเย็นแล้วก็ทำให้เกิดหมอกในตอนเช้าด้วย
รวมไปถึงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะค่อยแผลลงมาปกคลุม
ประเทศไทยตอนบนแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้
ก็ส่งผลทำให้มีอากาศหนาวเย็นขึ้นรวมไปถึงเรื่องของลมตะวันออกนะคะ
ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยทำให้เกิดกลุ่มฝนเล็กน้อย
แล้วก็มีคลื่นสูงเล็กน้อยนะคะถ้าหากว่าเทียบว่าฝนหนักมากไหม
รวมรวมแล้วทั้งประเทศเนี่ยมีฝนตกอยู่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
คุณผู้ชมแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วนะคะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะคะ
อากาศจะเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่
เหนือจะมีโอกาสเกิดฝนบ้างนะคะแถบอุตรดิษฐพิสุนโลกและเพชรบูรณ์
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครราชบุรีรวมถึงจันทบุรีและตราดด้วย
ลงมาภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะคะมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าขนอง
ฝนตกร้อยละสิบของพื้นที่เช่นกันแถบจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชภูเก็ตกระบี่และตรัง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบนะคะ
เกิดได้บางส่วนส่วนมีเมฆในตอนเช้าด้วยเหมือนกันนะคะ
ขณะที่ค่าฝุ่นละอองก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเราตรวจสอบนะคะจากทาง แอร์ Visual ค่ะล่าสุดแม้ว่าตัวเลขของดัชนีคุณภาพอากาศจะไม่สูงมากนัก
แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังกันนะคะตอนนี้กรุงเทพอยู่ที่อันดับสามสิบหกของโลกนะคะ
รวมถึงแอร์โฟไทยของกรมควบคุมมลพิษแล้วอีกหนึ่งช่องทาง
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องก็คือนี่เลยนะคะ
บอกเลยว่าน่าสนใจมากคุณผู้ชมดูง่ายเข้าใจง่ายอธิบายชัดเจน
โอกาสที่ทำให้คุณอายุสั้นลงก็มีมากเรื่อยๆในเว็บไซต์นี้ในชุดข้อมูลนี้จะบอกนะคะว่า
ถ้าคุณหายใจเอาฝุ่นละอองนี้เข้าไปคุณจะมีอายุไขเฉลี่ยสั้นลงสองปีจุดสองปีคุณผู้ชม
เห็นไหมคะนี่คือการให้ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ยังมีข้อมูลเชิงลึกมีสถิติอีกมากมาย
คุณผู้ชมไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากไทยรัฐออนไลน์นะคะ
แล้วก็อย่าลืมค่ะติดตามข้อมูลสภาพอากาศ
แบบนี้ได้เป็นประจำในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ช่วงนี้ดิฉันขอไปดูอโวคาโดก่อน
เพราะว่ามันจะได้อุดมสมบูรณ์

จะได้มีน้ำมีนวลนะคะคนทานเขาจะได้อิ่มน้ำสำรัน
ความสุขอ้าวมาเลยจ้า แม่น้ำนี่ดีจริงๆนะคะกรมชลประทานบริหารเยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้โหลูกโตขึ้นมาแล้ว